คุณผู้ชมครับมาดูภาพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในโรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็พยาบาลได้โพสต์คลิปโพสต์ภาพขึ้นมา
และบอกไม่ใช่ที่รับอารมณ์นะ

ทำไมถึงทำเหตุการณ์แบบนี้ได้นะครับ
เป็นคนไข้หัวร้อนเตะบุรุษพยาบาล
จนนี่แหละฮะลงไปนอนกองกับพื้นเลยครับ
ได้โพสต์คลิปเหตุการณ์ขณะคนไข้รายหนึ่ง
เข้าที่บริเวณใบหน้าของบรุษพยาบาลอย่างแรง
หน้าหงายก่อนที่เจ้าหน้าที่รายนี้จะเดินออกมา

ขณะที่คนไข้โอ้โหแสดงท่าทีคล้ายกำลังโวยวาย
และเอ็นตัวนอนต่อบนเตียงนะครับ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่พยาบาลคุณหมอนะครับ
แล้วก็บุรุษพยาบาลคนอื่นก็ตกอกตกใจเหมือนกันนะครับ
นั่นก็คือแพทย์หญิงรุ่งอรุณนะ
เห็นใจคนทำงานในห้องฉุกเฉินกันบ้างนะคะ
เราทุกคนก็อยากจะให้ทุกคนดูแลได้ทั่วถึง

แต่ไม่ควรมาทำร้ายเจ้าหน้าที่แบบนี้นะคะ
แท็กห้องฉุกเฉินคือด่านหน้า
แต่ไม่ใช่ที่รองรับอารมณ์นะคะ

คนไข้เตะหน้าพยาบาลนะครับ
คลิปนี้ก็ในความยาว๑นาทีกว่านะครับ
แล้วก็ในช่วงนาทีที่๑นาที๓๓วินาที
คนไข้บนเตียงที่สามจากซ้าย
ถ้าคุณผู้ชมเห็นนะครับเพราะมันไกลหน่อยนะครับ
ก็ยกเท้าขึ้นเตะเข้าที่ใบหน้าของบุรุษพยาบาล

จากนั้นก็ยังโวยวายต่อก่อนที่จะล้มตัวลงนอนนะครับ
เรื่องนี้เราจะต้องตรวจสอบดูกันอีกครั้ง
ว่าเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลที่ไหนอย่างไรนะครับ